โซของเรามีการจัดมินิคอนเสิร์ตนะครับเป็นไลฟ์
สำหรับที่จะช่วยเหลือผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ด้วยนะครับ
ซึ่งพี่เสกนะครับได้เปิดมินิคอนเสิร์ตด้วยการไลฟ์
ผ่านเพจเฟซบุ๊คเสกโลโซครับ
เพื่อเป็นการชวนร่วมบริจาค
นำเงินไปจัดหารถพยาบาล
สำหรับพาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เนี่ยไปรักษาตัวที่บ้าน

รวมถึงนำร่างของผู้เสียชีวิต

มินิคอนเสิร์ตของพี่เสกมาให้ชมด้วยนะครับ
สุขกับใครดี

หลายคนติดตามไลค์กันเยอะเลยค่ะ

จากการทำไลฟ์คอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับ

ที่ได้รับจากการครั้งมินิคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับ
เป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น สองแสนสอง บาทด้วยกันครับ

ใช่ค่ะเรื่องน้ำจิตน้ำใจเนี่ยพูดเลยว่าคนไทยเนี่ยใจบุญกัน
ทุกคนจริงเลยนะคุณผู้ชมนะ
จากพี่เสกโลโซค่ะไปต่อกันที่แม่แอฟกับน้องปีใหม่กันหน่อย
คุณผู้ชมค่ะอีกหนึ่งครอบครัวครอบครัวนี้นี่
อาหารการกินจัดเต็มค่ะหน้ากล่องมีรูปน่ารักด้วยนั่นเองนะคะ

หยิบยื่นน้ำใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์
ส่งไปเลยค่ะให้คุณหมอพยาบาลอิ่มกันทั่วหน้า
ทุกโรงพยาบาลเลยนะคะโดยเฉพาะตามโรงพยาบาลสนามกองทัพบกที่เกียรติกายค่ะ
โรงพยาบาลสนามกองทัพบกกรมยุทธศึกษาทหารบก
รวมไปถึงโรงพยาบาลคงจังหวัดนครราชศรีมาด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ซึ่งคุณแม่แอฟแล้วก็น้องปีใหม่นี้นะคะ
ส่งอาหารเครื่องดื่มไปเป็นพลังเสริมให้กับพี่บุคลากรด่านหน้าค่ะ

สังเกตดีมันมีการ์ดมาให้ด้วย
นี่เขาส่งความห่วงใยนี่เป็นลายมือทั้งคุณแม่นะคะ

แล้วก็เขียนบอกให้คุณหมอสู้ด้วยขอบคุณนะคะ

แม่ลูกคู่นี้เขาน่ารักกับทุกคนเสมอนะฮะ

เพื่อลดการนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาล
รวมถึงลดอัตราการเสียชีวิตให้ได้มากที่สุดด้วยนะครับ
โดยที่ผ่านมานะครับหมอฤทธิ์เนี่ยเขาก็ได้เปลี่ยนคลินิกของเขา

เปลี่ยนเป็นศูนย์อำนวยการแบบเต็มรูปแบบ
มีการระดมทีมแพทย์นะครับเพื่อมาช่วยเหลืออย่างเต็มที่
รวมถึงนะครับมีการเปิดรับบริจาคสิ่งของ
ย้ำนะครับว่ามีแค่รับบริจาคสิ่งของ
ไม่มีการเปิดรับบริจาคเงินใดทั้งสิ้นนะฮะ
สิ่งของเหล่านี้ก็คือเรื่องของยาแก้ไอประหลอดวัดไข้อืม

รวมถึงข้าวสารอาหารแห้งต่างนะครับ
ซึ่งหมอฤทธิ์เขาจะระดมกับทีมงาน
ช่วยกันแพ็คของแล้วก็ส่งต่อให้กับผู้ป่วย

ให้มาเป็นของแบบนี้ก็จัดการง่ายกันดีนะคุณผู้ชมนะ
บางทีให้มาเป็นเงินหลายคนอาจจะมองว่า
เดี๋ยวจะกลัวดราม่าอะไรต่างมากมายอีกหรือเปล่านะคะ